คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้
ที่ฉันพามาเที่ยวท้องทะเลฝั่งตะวันออกกันหน่อย
คุณผู้ชมเพราะว่าสัปดาห์นี้แดดดีฟ้าเปิด
ฝนจะเน้นไปตกทางภาคใต้ตอนล่างค่ะ

ภาคกลางนี่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ส่วนภูมิภาคที่อากาศยังคงหนาวเย็นก็คือภาคเหนือนั่นเองค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะยังคงมีลมตะวันตกค่ะคุณผู้ชม
ที่พัดหอบนำฝนเข้ามาทางภาคเหนือค่ะ

บางพื้นที่ยังสามารถสัมผัสได้ถึงน้ำแข็งแม่คะนิ้งอยู่ค่ะ The westerly winds bring cold air to cover the upper north, causing temperature to drop. Meanwhile, more rains are forecast in the southern area.